มาดูเรื่องนี้กันก่อนเป็นเรื่องที่ถูกแชร์กันเยอะมากในโลกออนไลน์
คนร้ายสองคนค่ะคืออาจหารมากเดินอยู่ริมฟุตบาทอยู่ดีดี
เนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้ไปเตะตาสองครั้งแบบนี้ค่ะเตะสองครั้ง
คือตาแกนั่งอ่านหนังสือแล้วเสื้อฟ้าเหมือนจะห้ามอ่า
แล้วสักพักหนึ่งเสื้อฟ้านั่นแหละค่ะกลับไปไปกระชากคุณตา
ไปเอากระเป๋าของคุณตามาข้างในมีทั้งเงินมีทั้งบัตรคนจน
มีทั้งบัตรประชาชน สมุดธนาคารเพียบเลยค่ะ
แล้วเสื้อดำกลับไปอีกครั้งเหมือนจะไปช่วยตาแต่ไม่นะ
ไปช่วยเพื่อนค่ะเอากระเป๋าของคุณตาไปนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะผู้กำกับสนนางเลิ้ง
บอกว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะสามารถจับกุมให้ได้
แล้วจับได้แล้วจับได้จริงเดี๋ยวพาไปดูชมหน้าค่าตานะคะ
เมื่อครู่กล้องวงจรปิดส่วนนี้ค่ะนักข่าวของเราลงพื้นที่
ช่วงกลางวันนะคุณไปตรวจสอบริมถนนนครสวรรค์ย่านนางเลิ้ง
ไปพบกับคุณตาผู้เสียหายคุณตาอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
อาศัยอยู่ตรงบริเวณนี้คนเดียวปกติเนี่ยคุณตาเนี่ย
คือผอเขตนางเลิ้งบอกว่าคุณตาเนี่ยไม่ได้เป็นคนเร่ร่อนนะ
แต่เป็นคนที่ประสงค์จะเร่ร่อนเพราะว่าจริงแล้วคุณตามีลูกมีหลาน
มีบ้านปกติแต่ชอบมานั่งตรงนี้มานั่งอ่านหนังสือ
วันเกิดเหตุคุณตาบอกว่าคือจู่คนร้ายสองคนนะคะ
เข้ามาทำร้ายแบบไม่ทันตั้งตัวกระเป๋าที่อยู่กับคุณตามันก็เอาไปด้วย
คือถ้าเกิดว่าดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยดูไกลแบบนี้
เรานึกว่าเสื้อดำเป็นผู้ชายเสื้อฟ้าเป็นผู้หญิง
แต่จริงแล้วเป็นชายทั้งคู่ค่ะ
ไม่รู้เห็นมันมาสองคนเดินข้ามมาจากฝั่งโน้น ครับ แล้วลุงลุงกำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนั้น นั่งนั่งดูหนังสืออยู่ แล้วข้ามมา มาเข้ามาตั้งตัวไม่ติดเลยพัวผ้าพัวผ้า คือเข้ามาแล้วเขาทำอะไรลุงบ้างฮะ ตี แล้วก็เอาเงินลุงไป ตีเลย ตีห้าพัน
มีสมุดแบงก์ กรุงไทยกับ ออมสินมีสมุดสวัสดิการแห่งรัฐ
มีบัตรบัตรประจำตัว ใบหนึ่งเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
นักข่าวบอกว่าตอนลงพื้นที่ไปคุยกับคุณตาเนี่ย
คุณตาตาด้านขวายังปูดบวมอยู่เลยนะคะแล้วก็ตามแขนตังขาก็ยังเขียวช้ำ
อยู่ด้วยทีนี้คนร้ายสองคนที่ตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวมาได้
คนแรกชื่อว่านายสรุชัยเชื้อเชียงอายุสี่สิบปีค่ะคนที่สองคือนายสมพงศ์พิมพ์สะอาดอายุสี่สิบเอ็ดปี
จับกลุ่มทั้งสองคนได้ที่บริเวณโรงกลองน้ำใกล้กับแยกตึกชัย
แล้วสองคนมีอาชีพคือเก็บของเก่าคุณรู้ไหมว่าทำไมต้องไปชิงทรัพย์คุณตา
ทำไมคะสองคนบอกว่าสาเหตุเนี่ยเพราะต้องการเงินไปซ่อมรถซาเล้งที่เขาใช้ตระเวนเก็บของเก่าขาย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่เหตุผลนะคะที่คุณจะไปชิงทรัพย์คนอื่น
ตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วเดี๋ยวต้องนำตัวทั้งสองคนไปขออำนาจศาลฝากขังต่อไปค่ะ